คุณผู้ชมมาดูเรื่องดีหน่อยนะคะสังคมต้องการหนุ่มน้ำใจงานแบบนี้ค่ะ
แล้วถูกเก๋งชนแล้วหนีค่ะคุณผู้ชมทีนี้เห็นแบบนี้ไม่ปล่อยปละละเลยนะคะค่ะ
ไปรวบตัวได้ไปตามมาได้นะคะตามมาให้รับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำไปดูคลิปกันค่ะ

มาโพสต์แล้วทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของสังคมว่าไอ้ลักษณะเหตุการณ์ชนแล้วหนีแบบนี้มันยังมีอยู่นะคะ
เป็นคลิปไล่ล่าค่ะจริงแล้วความยาวเกือบแปดนาทีแต่ถ้าเกิดว่าเอามาทั้งแปดนาทีเนี่ย
เขาไปไล่ล่าเก๋งสีขาวเมื่อสักครู่อะพอขับไล่ล่าไปสักพักหนึ่ง
กระทั่งมีพลเมืองดีอีกคนหนึ่งเขียวรถจักรยานยนต์มาพร้อมกับกรงนก
เห็นใช่ไหมเมื่อสักครู่เนี่ยมาช่วยกันดักรถเก่งคันนั้นไว้ได้
แล้วเนี่ยจังหวะที่รถเก๋งคือเขาจะไปต่อเหมือนแอบไปเฉียวกรงนกของพลเมืองดีอีกรายหนึ่งด้วยนะคะ
สุดท้ายถามว่าคนขับรถเก๋งซึ่งเป็นผู้ชายด้วยนะชนผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หนี
ค่ะยอมลงมาจากรถพูดคุยกันแต่โดยดีนะคะแล้วถามว่าถ้าเกิดไม่มีคนมาไล่ล่าตามคุณมาแบบนี้
คุณจะลงมาคุยไหมคุณจะลงมาเคลียร์ไหม เพจเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ไว้นะคะ นั่นสิ
คนไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากมุมหนึ่งก็ต่อว่าคนขับรถเก๋งสีขาว
อีกมุมหนึ่งก็บอกว่านี่แหละสังคมต้องการคนแบบนี้หมายถึงว่า คนที่ขับรถบิ๊กไบค์นะคะ ใช่ครับแล้วมี พี่คน
ต้องการคนมีน้ำใจแบบนี้ส่วนบางคนบอกว่าน่าจะถ่ายป้ายทะเบียน
แล้วก็ไปแจ้งความตำรวจดีกว่าเพราะเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
หรือถูกคนขับรถเก๋งเนี่ยชนได้รับอันตรายได้นะคะเคราะห์ดีมากการไล่ล่าครั้งนี้เนี่ย
คนขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคนที่เป็นพลเมืองดี
เขาไม่ประสบอุบัติเหตุนะ ใช่ครับ นะฮะไปดู